ดูอันนี้หน่อย เอ๊ะ อ่าฮะ

คือสูงสูงผอมวาบวาบวาบวาบแล้วยืนเขย่า
ขย่าอะไรฮะ ลองดูค่ะ เนี่ยเห็นแค่นี้กระสือชัวร์ กระสือข้างหลังขึ้นผิดกระสือกระสือมาแบบนี้แล้วลอยได้ลอยได้ ครับ

ดูให้มันชัดขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง
จะรู้ว่ากระสือจริงหรือเปล่า
ทำไมอะอ้าวเซ็นเซอร์ด้วย

เขาถือไฟฉาย แล้วเขาเขย่า ครับ
เขาเขย่าเจ้าโลกของเขาอยู่ค่ะ

ไม่ใช่ไฟฉายเอาไฟฉายไหมอะไม่รู้
ที่สำคัญนะเปลือยกายล่อนจ้อนนะ

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ใช่กระสือผีเปรต

แบบนี้มายืนอยู่ริมถนนนะนะคุณผู้ชม

ชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะเขาก็ตกใจกันถนนสายกบินบุรีฉะเชิงเซาค่ะ

นักข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน

แต่ผู้ชายคนนี้ผอมสูงเนี่ยเขายืนเปลือยอยู่นะ
แล้วพอเอาไฟส่องดูจริงแล้วเนี่ย
เขามีไฟฉายแล้วเขาก็ช่วยตัวเองอยู่ค่ะ
ทีนี้นักข่าวไปตรวจสอบ
มันมีเหตุการณ์แบบนี้จริง

จุดตรงนี้มันอยู่ห่างจากโรงพยาบาลกบินบุรี

เป็นเหมือนกับที่พักชั่วคราวป่ะดอม

คือพอไปเจอลักษณะเหมือนกับมีคนอยู่

เราเทียบให้ดูนะกลางวันกับกลางคืนนะฮะ
แต่มีคนขับรถไถครับที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุชื่อต้นนะ
ต้นอายุยี่สิบบอกว่าเมื่อตอนเที่ยงของวันเกิดเหตุ
ผมก็เห็นนะผู้ชายรูปร่างผอมสูงผมยาว
เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวป่าละเมาะเนี่ย

ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกับในคลิปหรือเปล่า
แต่ผมดูจากคลิปแล้วก็เออรูปร่างก็คล้ายกันอยู่เหมือนกัน
ชาวบ้านก็หวาดภาวะกับพฤติกรรมของชายสติไม่ดีคนนี้
อยากให้ตำรวจเข้ามาช่วยกวดขันนำไปดูแล

เพราะหากปล่อยไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายกับคนแถวนั้นได้นะครับ
อาจจะมีไปก่อเหตุได้
ค่ะนี่คุณผู้ชมบอกว่าใครเห็นตอนแรกก็คิดว่าผีทั้งนั้นแหละ